คุณผู้ชมคะเวลารักน้ำต้มผักก็ว่าหวานใช่ไหม
แต่พอถึงเวลาเลิกรักบางครั้งบางคู่ความรักมันเปลี่ยนเป็นความแค้น
ผู้หญิงคนนึงบอกสุดทนแล้วทนไม่ไหวจริง
แฟนเก่าที่เลิกรากันไปบุกเข้ามาที่ห้องที่เคยอยู่ด้วยกันนี่แหละ
พังข้าวของเครื่องใช้วายวอดไปหมดเลย
แต่ที่รับไม่ได้ที่สุดคือจุดไฟเผาหนวดเจ้าดาริน
แมวสุดที่รักของเธอแล้วก็กร่อนขนตัดขนมันด้วย

คุณดูสิเห็นไหมขนรอบตาขนที่หนวดโดนไฟ

ถูกแฟนเก่าทารุณอย่างโหดร้ายด้วยการจุดไฟเผาหนวด
แล้วก็ขนที่หน้ามีรอยไหม้เห็นได้ชัดเลย
แล้วก็ตัดขนตามลำตัวอีกหลายแห่ง
คุณแมวเปอร์เซียโดนตัดขนไปนี่ไม่เหลือราคาเลยนะ

นี่ไงผลงานของแฟนเก่าที่แอบเข้าห้องเรา
พังห้องเราเละหมดแล้วมาตัดขนแมวเราไม่พอ

คือจะขโมยของไปไม่ว่าเลยนะ
แต่มาทำลูกรักจิตใจยังเป็นคนอยู่ไหม
คิดไหมว่ามันจะเจ็บแค่ไหน

ชาตินี้ชาติไหนขออย่าได้มาเจอกันอีก
ขอให้กรรมตามสนองด้วยเถอะสาธุ

หญิงสาวคนนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกธันวาคมค่ะ
เธอพาเจ้าดารินเธอบอกว่าเธอเลี้ยงดารินเนี่ยเหมือนลูกเลยนะ
พาไปโรงพยาบาลสัตว์ทันทีที่กลับมาเห็นสภาพมัน
มีแผลถูกไฟไหม้ที่ปากแล้วก็หูทั้งสองข้างค่ะ
ต้องกินยาทายาเพื่อรักษาแผล
ไอ้แผลกายทายากินยาก็หาย
แต่แผลใจของแมวคุณสัตว์ก็มีชีวิตจิตใจนะ
บอกว่าหลังจากพาเจ้าดารินไปหาหมอแล้วเนี่ยนะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักด้วย
ว่าถ้าแฟนเก่าเข้ามาทำอะไรกับเธอหรือดารินอีก
จะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
บรรดาธาตุแมวเข้ามาเห็นข่าวนี้นะ
แชร์ต่อกันเยอะเลยค่ะแล้วบอกว่า
การจุดไฟเผาหนวดแมวเนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายทารุณกรรมสัตว์นะ
ถือเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้
ตำรวจต้องดำเนินคดีแฟนเก่าของเธอให้ถึงที่สุด
ไม่จำเป็นต้องลงแค่บันทึกประจำวัน

เออคุณดูสิสัตว์มันอยู่ของมันเฉยนะ
เป็นคนก็อย่าไปเบียดเบียนสัตว์นะ